เอาล่ะสำหรับ ในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวสารมากมายมาให้ได้ติดตามกันนะครับ ค่ะ
ไปดูกันที่แรกจะพาไปที่จังหวัดกาลสิน
ดีค่ะบ้านบ้านดิฉันคือ อีสาน อีสานบ้าน ดิฉัน บ้านเกิดคุณนิวนาวใช่ไหม

ฉันอยากฟังคุณเล่าดีกว่าเหมือนคุณพาไปเที่ยวไง
จะพาไปเที่ยวไปดูกับมหากรรมแข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสานนะครับ
ที่เขาเรียกกันในภาษาพื้นบ้านว่าเสงกลองร้องคำอ่า
เสียงกลองร่องคำเพื่อเป็นการสืบสารการละเล่นโบราณ
สืบทอดกันมานานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเลยนะครับ
นี่แหละออกลีลารัวกลองกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
สำหรับการแข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสาน
ซึ่งเป็นไฮไลท์ภายในงานมหากรรม เสงกลองร่องคำของจังหวัดกาฬสินธุ์
จัดขึ้นโดยอำเภอร่องคำร่วมกับเทศบาลตำบลร่องคำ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

ไกลโน้นนะที่ท่านได้ยินอยู่ที่มันเป็นเสียงดังแหลม
นะเขาเรียกว่ากองเสงหน้าแคบหรือกองกองแส้
เขาใช้แส้ที่ทำจากไม้แข็งตี
อันนั้นเขาจะฟังจากเสียงแหลมบน
เสียงแหลมบนหมายความว่ามันจะต้องมีเสียงเสียงแหลมสูง
ซึ่งจะต้องอาศัยร่มไม้ชายคาในการที่จะแข่งขันกัน
ท่านจะเห็นว่ามันแข่งขันอยู่ที่ใกล้ต้นไม้
เพราะว่าเสียงมันจะเสียงบนมันจะจับใบไม้เขาจะฟังง่าย ครับ
แต่ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่เขาเรียกว่ากองเสงตุ้ม

อันนี้เขาจะจะเอาเสียงไม่ใช่มันดังกังวาน
เมื่อมีการตีกลองแล้วเนี่ยต้องมีการฟ้อนรำ

เขาบอกว่างานนี้เนี่ยมีทั้งสาวน้อยสาวใหญ่

สาวน้อยเนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นสาวที่เหลือน้อยแล้ว
ฟ้อนรำกันอย่างสวยงามและพร้อมเพลียงกันนะครับ
แล้วก็การแสดงตีกลองเสงกลองยาวด้วยลีลา
และจังหวะที่สนุกสนานเขาบอกว่าสร้างความประทับใจ
ให้กับผู้ที่เข้าชมงานเป็นอย่างมาก
งานนี้นะครับนอกจากจะช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยววิถีไทยอีสาน
แล้วยังทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ตระหนักและเห็นคุณค่าของกลองพื้นบ้านอีสาน
เพื่อร่วมการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไปนั่นเองครับ
คือต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ไม่ค่อยเคยเห็นค่ะ
ว่าการเสงกลองคืออะไรการประกวดตีกลองมีที่มาที่ไปยังไง
ซึ่งการละเล่นแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นการสืบสารประเพณีโบราณมากว่าร้อยกว่าปีแล้ว
ปัจจุบันนี้นะคะก็มีการฟื้นฟูรื้อฟื้นออกมา
เพื่อให้ศิลปวัฒนธรรมไทยอันเนี้ยยังคงอยู่กับประเทศไทยของเราต่อไป เออวันนี้ฉันมีสาระเนาะ เอออ่าค่ะ อืม ที่ สำคัญ คุณก็มีสาระทุกวัน อยู่แล้ว แต่ว่าตรงไหนเนี่ยต้องตามกันเอาเองคือคือเราก็จะ เห็นว่างานแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นสาวใหญ่สาวเหลือน้อยอย่างที่คุณชนะบอก แต่ สาวน้อยอย่างพวกเราเนี่ยนะ คะ ครับ ครับ ใช่ เออ น่าไปลองเหมือนกัน